คุณผู้ชมคะตามความคืบหน้าเรื่องน้องเจ้าขาเด็กหญิงวัยสามขวบ
ที่ถูกแม่และพ่อเลี้ยงทำร้ายร่างกาย

ที่คุณย่าอัปเดตกับทีมข่าวของเราทุกๆวันนะคะ
วันนี้หนูมีสายระโยงระยางขึ้นมาอีกแล้ว
มือทั้งสองข้างต้องโดนผูกแล้ว
หนูเริ่มมีแรงสู้ต่อต้านแล้ว หนูเหนื่อย
มีการนอนละทั้งสองข้างเลย นี่ นี่นี่นี่นี่ลองยิ้มหน่อยแล้ว เดี๋ยววันนี้ย่าจะไปอีก
คือข่าวนี้เราให้คุณผู้ชมเริ่มต้นเรื่อง
ด้วยการดูความคืบหน้าอาการของน้องทุกวันนะคะ
เพราะว่าเราอยากจะเห็นอาการของน้องที่ดีขึ้น

อันนี้คือภาพล่าสุดเลยที่คุณย่าถ่ายเอาไว้

เราอยากให้คุณผู้ชมได้ส่งกำลังใจไปให้น้องเจ้าขา
คือทีมแพทย์ดูแลอาการอย่างใกล้ชิดค่ะ
เมื่อเช้าคุณย่าก็ไปเยี่ยมแล้วก็ถ่ายคลิปนี้
บอกว่าอาการของน้องคือตอนนี้ตอบสนองดี

คือวันนี้คุณหมอก็ต้องเอ็กซาเรย์สมองของน้องอีกทีนึง
ว่าต้องใช้เวลารักษาอีกหลายเดือนนะคะ
คือคุณย่าบอกว่าเท่าที่ดูก็เหมือนอาการของน้องค่อยดีขึ้น
อย่างต่อเนื่องตามลำดับค่ะคุณผู้ชม
คือวันนี้คุณย่าก็ตามเรื่องคดีด้วย ครับ
คุณย่าทนายรณรงค์แก้วเพชร

ให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ที่ช่วยเหลือเรื่องทางคดี
คือคุณย่าบอกเลยว่าถ้าไม่ได้บุคคลเหล่านี้ย่าก็ไม่มีโอกาสได้รับรู้เรื่องราวของหลานเลย
ยิ่งมารู้ว่าเจ้าหน้าที่พมถูกพ่อเลี้ยงโทรศัพท์ไปขู่ค่ะ
นี่ พ่อเลี้ยงโทรศัพท์ไปขู่โทรศัพท์ไปคุกคามว่าอย่ามายุ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้
ย่าบอกพอรู้เรื่องตกใจมากนะเสียใจมากด้วย
แล้วคุณย่าก็เลยต้องไปขอบคุณเจ้าหน้าที่ไงบอกว่าขอบคุณเจ้าหน้าที่ที่ช่วยเรื่องคดี
แล้วก็ต้องขอโทษเจ้าหน้าที่ที่ทำให้ต้องเดือดร้อน แต่ทางหัวหน้าบ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดนนทบุรี
คุณวาสนาก็บอกว่าก็ต้องขอบคุณทางพมจังหวัดด้วยนะคะ
ประสานมาตั้งแต่ต้นก็ประชุมร่วมกับสหวิชาชีพร่วมกับตำรวจ
รู้ว่านี่แหละมันชัดเจนแล้วมันคือการทารุณกรรมเด็ก
และชัดแล้วว่าพ่อเลี้ยงนี่แหละเป็นคนก่อเหตุก็เลยตัดสินใจติดต่อญาติทางฝ่ายพ่อแท้
ส่วนเรื่องโทรศัพท์หูเนี่ยค่ะ คุณวาสนาบอกว่ามันมีจริงๆนะคุณผู้ชม
มีผู้ชายโทรหาสามรอบ พูดจาเหมือนขู่
โทรมาตั้งแต่ก่อนจะเป็นข่าวตั้งแต่ยังไม่มีเรื่องราวยังไม่ดำเนินคดีอะไรเลย
โทรไปขู่เจ้าหน้าที่ว่าอย่ามายุ่งกับเรื่องนี้
ค่ะ หนูต้องสู้เดี๋ยวย่าออกไปข้างนอกเนี่ยย่าจะไปสู้ เพื่อหนูทุกๆทุกๆวันที่ ย่าออก ไป ค่ะ ค่ะค่ะเป็น กำลัง โทรมาครั้งที่สองครั้งที่สามถึงจะได้คุยกันค่ะ เออก็ถามว่ามันเกิดเหตุอะไรอย่างเงี้ย เขาพูดลักษณะไหน
เพราะเนื่องจากว่าเขาต้องทำงานนะนะคะ

พอถ้าพอเหมือนพอต้องมามีเจอเรื่องอย่างนี้ค่ะ
ทำให้งานของเขาว่ามันเหมือนมันสะดุดนะคะในเรื่องของค่าใช้จ่าย
มันสร้างความเดือดร้อนรำคาญเขาดำเนินคดีได้เลยนะ
ไม่ใช่อยู่ดีคุณจะโทรไปก่อกวนไปข่มขู่ใครยังไงก็ได้
ก็ต้องให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ด้วยค่ะ
ผู้กำกับการสพบางบัวทองนนทบุรีก็บอกว่า
ความคืบหน้าในการดำเนินคดีกับพ่อเลี้ยงและแม่ของน้องเจ้าขาและน้องพีพี
สอบปากคำพยานเพิ่มไปสิบปาก
วันนี้ตำรวจจะไปสอบปากคำแพทย์ที่รักษาน้องเจ้าขาที่โรงพยาบาล

ฐานความผิดอนาจารย์หรือข่มขืนเด็ก
มันก็ต้องรอการสอบปากคำจากคุณหมอที่รักษาน้องก่อนนะคะ
ว่าจะสามารถนำสำนวนส่งฟ้องได้ภายในสัปดาห์หน้านี้อย่างแน่นอน
ทีมข่าวของเราก็สอบถามคุณย่าเพิ่มเติม
เกี่ยวกับเรื่องของผลการสแกนสมองของน้องเจ้าขาที่คุณย่าบอกว่าวันนี้ต้องสแกนเพิ่มใช่ไหมคะ
คุณย่าบอกว่าผลการสแกนสมองเนี่ยค่ะ
ด้านหลังศีรษะมีรอยช้ำ เส้นประสาทระหว่างด้านซ้ายและด้านขวาขาด อืม อุ้ย
มันเกิดจากแรงเหวี่ยงอย่างแรงอะค่ะ

ใช่ค่ะ ทำให้ต้องรักษาแบบอย่างน้อยสองปีนะ
ถ้าหลานอาการดีขึ้นคุณหมอบอกว่าก็ไม่มั่นใจว่า
อาการพอดีขึ้นแล้วเนี่ยน้องจะกลับมาเหมือนเดิมร้อยเปอร์เซ็นต์หรือเปล่าไงพี่อุ๋ย
ความจงความจำเอ่ยอะไรเอ่ยเพราะว่าสมองยังมีเลือดจางๆอยู่มีเลือดออกจ

อาจจะต้องใส่ท่อเพื่อระบายออกจากสมองที่มีเลือดมีอะไรอะค่ะ
แต่มันก็เสี่ยงไงเสี่ยงติดเชื้อ
แล้วมันก็น้องยังเด็กมากด้วยอะเนาะ
ย่าก็เลยบอกว่าขอบคุณคนที่ช่วยเหลือน้องทุกคน
ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ถ้าใคร ครับ
ก็ขอเป็นผ้าอ้อมผ้าซับรองอาหารเสริม
ไม่อยากจะรับความช่วยเหลือเป็นเงิน
ไม่อยากจะให้กลายเป็นประเด็นดราม่าหรืออะไร
ถ้าอยากจะช่วยเหลือก็ส่งสิ่งของจำเป็นต้องใช้ไปน่าจะดีกว่า
เพราะจุดประสงค์ของคุณย่าและครอบครัวของน้องเจ้าขา

ต้องการให้แม่แท้กับพ่อเลี้ยงเนี่ยถูกดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
ใช่ค่ะไม่ได้จะมาเปิดรับขอความช่วยเหลือบริจาคอะไร
ตอนนี้สองคนนี้ถูกออกหมายจับแล้วก็ถูกควบคุมตัวไปแล้วนะฮะ

อยู่ในระหว่างฝากขังระหว่างดำเนินคดีนะฮะ
แต่จะข้อหาเพิ่มอะไรอีกหรือเปล่าอันนี้ต้องรอดู